คุณผู้ชมค่ะที่ราชบุรีมีคนไปพบศพหญิงนิรนาม
พอไปตรวจดูสภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้ว
จมน้ำเสียชีวิตภายในคลองชลประธาน
ไปตรวจสภาพศพมีรอยสักลายมังกรอยู่ด้วย
ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีไปดูศพยืนยันว่าเป็นแม่ของเธอ
วันนี้สักประมาณบ่ายสามค่ะเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ลูกสาวก็คือนางสาวสุธิดาแซ่ซิมอายุยี่สิบสามปีค่ะ
ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภูทรรกรับใหญ่นะคะ
เพื่อให้ปากคำหลังจากที่ทราบข่าวบอกว่า
พบศพหญิงนิรนามในคลองชลประธานบ้านหนองกลางด่าน
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นางสาวสุธิดาบอกว่าตัวเองกับแม่ก็คือนางวรพรรุ่งศรี
แยกกันอยู่มาสักประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว
ตัวเธอเองทำงานอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ส่วนคนเป็นแม่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับแฟนใหม่
และเจอกันครั้งล่าสุดคือมกราคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งเมื่อประมาณ สาม พฤษภาคม
ทราบข่าวจากป้าข้างบ้านบอกว่าตัวคุณแม่หายตัวออกจากบ้านไป
จึงไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้คือ แปด พฤษภาคม มีข่าวอะค่ะ
เธอดูจากสื่อเนี่ยนะคะเธอบอกว่ามีข่าวว่ามีคนไปพบศพหญิง
มีรอยสักลายมังกรจมน้ำเสียชีวิตที่จังหวัดราชบุรี
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เชิญตัวนายกบ
แฟนใหม่ของคุณแม่ไปดูภาพถ่ายของผู้เสียชีวิต
นายกบยืนยันบอกว่าศพดังกล่าวก็คือนางวรพรรุ่งศรี
เป็นแม่ของเธอจริงจากหลักฐานแวดล้อมต่าง
แหวนทั้งสร้อยถักที่ข้อมือ
ทั้งรอยสักแล้วก็สร้อยพระยืนยันแบบนั้นนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงลูกสาวผู้ตายกันหน่อยค่ะ
ยังไม่ได้แจ้งแต่หนูก็ถามเขาว่าไปแจ้งความมายังอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้แฟนของแม่เนี่ยไปแจ้งไว้

ได้คุยกับแฟนใหม่ของคุณแม่ไหม

เราเรามั่นใจได้ไงผู้หญิงคนนี้คุณแม่
ก็คือตำรวจเนี่ยเขา ไปเรียกตัวเหมือนเขาไปนำตัวมาสอบประคำ
ก็คือเขายืนยันว่าใช่มีแหวนแบบนี้มีข้อมืออย่างนี้มีรอยสักแบบนั้น
ไม่ก็ติดใจว่าทำไมเขาถึงจมน้ำทำไมถึงแบบ ตายที่ในน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ลูกสาวของผู้ตายก็คือคุณสุธิดาบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่
ก็ยังคงข้องใจนะว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่ จุดที่คุณแม่เสียชีวิตเนี่ยมันคือตรงไหนสาเหตุเกิดจากอะไรแม่ไป
ทำอะไรมาถึงเสียชีวิต คุณสุทธิดาบอกว่าได้มีการพูดคุยกับคนข้างบ้านนะคะที่เป็นคนโทรมาแจ้งบอกว่าแม่หายตัวไป
ป้าข้างบ้านเล่าบอกว่าระยะหลังตัวคุณแม่ของเธอกับนายกบซึ่งเป็นสามีใหม่ของคุณแม่เนี่ยนะทะเลาะกันรุนแรงขึ้นทั้งที่เพิ่งอยู่ด้วยกันได้ไม่ถึงปี
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรนะคะส่วนศพของคุณแม่ก็เตรียมที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครปฐมต่อไปค่ะ